แต่ก่อนอื่นขอเตือนภัยคุณผู้ชมกันก่อนเลยดีกว่านะคะ
เพราะเมื่อคืนวานนี้ค่ะมีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้น
เป็นบ้านของหนุ่มวัยสามสิบปีนะคะ
โดนไฟไหม้วอดไปหมดทั้งหลังเลย
ส่วนรถเก่งที่จอดอยู่หน้าบ้านก็ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคันเช่นเดียวกันค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเพื่อนบ้านเขาเอาโทรศัพท์มือถือบันทึกนาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้
แล้วก็เล่าให้กับไทยรัฐทีวีฟังบอกว่า

ไอร้อนของไฟเนี่ยมันระอุเข้ามาถึงตัวเขาเลยด้วยซ้ำ
แล้วเขาก็กังวลว่ารถยนต์อีกสองคันของบ้านอีกหลัง
ที่อยู่ด้านหลังบ้านเกิดเหตุจะระเบิดหรือเปล่า
เพราะว่ารู้มาว่ารถสองคันที่จอดอยู่บ้านหลังติดกันอะ
เป็นรถติดแก๊สเขาก็กลัวกันนะคะ
เพราะดีนะเจ้าของบ้านเนี่ยเอารถออกไปทันค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทีมข่าวก็ได้ลงพื้นที่ไปดูบ้านที่เกิดเหตุแล้ว
ลักษณะบ้านเป็นครึ่งปูนครึ่งไม้เป็นบ้านชั้นเดียว
อยู่ซอยพะหนโยธินห้าสิบนี่เองค่ะ
ไปเจอกับหนุ่มเจ้าของบ้านนะเขาพูด
คือพูดอะไรไม่ออกกับคุณพูดได้แค่สั้นบอกว่า
เขาคิดอะไรไม่ออกจริงคือมันมืดแปดด้านนะคะ
กลับมาถึงบ้านแล้วเหลือแต่แบบเป็นซากแบบเนี้ย
เขาบอกว่าเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่เขาได้รับมา
หลังจากที่พ่อเสียชีวิตไปเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย
ทุกอย่างเป็นศูนย์ไม่เหลืออะไรเลย
แม้แต่รถแม้แต่บ้านเหลืออยู่อย่างเดียว
คือพระของพ่อห้อยคออยู่เนี่ย
แล้วก็ที่เก็บไว้ในบ้านเนี่ยพระเครื่อง
นี่แต่ว่าถูกไฟไหม้แต่มันก็ยังเหลืออยู่นะ
ใช่ค่ะเออเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เขาออกจากบ้านไปเนี่ยนะสิบนาทีเองคุณ

มันแค่สิบนาทีไปกดเงินแล้วก็หาซื้ออะไรกิน
กลับมาบ้านโอ้ยไม่เหลือบ้านให้กลับเลยค่ะ

บ้านหลังเนี้ยเพิ่งต่อเติมสร้างใหม่ได้แค่หกเดือนเอง อืม
ไม่มีการเสียปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้อย่างแน่นอนมั่นใจ
เชื่อว่าสงสัยไฟฟ้าน่าจะลัดวงจร

ไม่รู้เลยพี่มัน
มันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันมั้งตั้งแต่นานแล้วสักพักหนึ่งแล้ว

เพราะถ้าผมคนเดียวซุดคนอื่นต้องซุดอยู่แล้ว

คือตอนแรกมีประเด็นบอกมาว่าเอ๊ะโดนวางเพลิงหรือเปล่า
ถ้าคุณไม่ได้เสียบอะไรทิ้งไว้อะไรเลยเนี่ย
มีคู่กรณีที่ไหนอย่างไรไหมแต่เขาบอกว่า
ก็ไม่มีอะถ้าจะมีก็อย่างที่บอกอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันมากกว่า
แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจร
ที่เจ้าหน้าที่เขาคาดการณ์เบื้องต้นนั่นแหละ
แต่ประเด็นก็คืออย่างที่บอกมันส่งผลกระทบไปบ้านข้าง

กระจกห้องนอนชั้นสองของหลังคาบ้านข้าง
ท่อรางน้ำฝนแล้วก็รางน้ำฝนโดนไฟไหม้เหมือนกัน
เพื่อนบ้านเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังนะว่า
เขาได้กลิ่นเหม็นไหม้เหมือนกันนะตอนเกิดเหตุ
พอออกมาเห็นเนี่ยทำอะไรไม่ถูก
จะเอาน้ำดับไฟก็ดับไม่หมดอีก
โชคดีจริงที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยมาทันนะคะ

ส่วนที่เพื่อนบ้านได้รับผลกระทบเท่าที่จะทำได้แหละ
แต่เพื่อนบ้านเองก็เห็นใจ
เพราะว่านุ่มคนนี้บ้านยังไม่มีเลย
รถก็ไม่มีแถมที่สำคัญทั้งบ้านทั้งรถ
ไม่มีประกันอะไรคุ้มครองเลย

ถ้าได้รับมรดกมาคืออย่างที่เขาบอกว่าตอนนี้มันเป็นศูนย์หมดเลย

ซึ่งตัวเจ้าของบ้านและเพื่อนบ้านที่อยู่ระแวกนั้น

เวลาเรานั่งดูข่าวอ่านข่าวกันไป
ก็รู้สึกว่ามันคงไม่เกิดกับเราหรอก

เพราะฉะนั้นต้องตรวจตราตรวจสอบระมัดระวังกันตลอดเวลานะคะ